ทีนี้จะมาดูเรื่องของการพัฒนาเรื่องของศักยภาพการท่องเที่ยวของไทยกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าท้องถิ่นมีหลายที่เลยที่เรากลายเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ
ศักยภาพการท่องเที่ยวของเราเนี่ยแข่งขันไม่ต่ำกว่าอันดับสามสิบของโลก
ทีนี้เราจะพัฒนายังไงให้ท่องเที่ยวเนี่ยจากการท่องเที่ยวองค์กรท้องถิ่นไปสู่ระบบเชิงพาณิชย์ได้นะคะ พันเอกนาลิกรติพักษ์แสงสนิทผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าอพทได้กล่าวถึงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวของประเทศไทย ในร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพัน
โดยบอกว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นแล้วเนี่ย
ความสามารถในการแข่งขันด้านท่องเที่ยวของไทยไม่ต่ำกว่าอันดับ สามสิบ ของโลกนะคะ
โดยที่ผ่านมาอพทเองก็กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนา
เน้นไปที่ความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นค่ะ
ก็ คาดหวังว่าในปีถัดๆไปจะมีจำนวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมขอรับรองมาตรฐานการจัดการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเพิ่มมากขึ้น
คือสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนะฮะว่าจะให้รับเป็นมาตรฐานสากลนะครับเพื่อจะไปประยุกต์ใช้กับประเทศต่างๆทั่วโลก
โดยภายในงานสร้างมาตรฐานสู่ศักยภาพการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ได้มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์วิถีไทยสู่เชิงพาณิชย์ค่ะ
ก็จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถูกคัดสรรมาจาก หก จังหวัด
อย่างการแกะสลักพระจากไม้ของจังหวัดสุโขทัย
กระเป๋าอเนกประสงค์ลายผ้าทอตีนจก

แล้วก็มีสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านที่แสดงถึงเอกลักษณ์
แสดงถึงวัฒนธรรมภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นได้อย่างสวยงาม
จากนี้ก็มีการจัดเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การท่องเที่ยว
ในหัวข้อการพัฒนาขีดความสามารถการท่องเที่ยว
มีการมอบประกาศนียบัตรให้กับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น
ที่ปฏิบัติได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
ค่ะก็พัฒนาการท่องเที่ยวแล้วก็ต้องพัฒนาเกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วย
เพราะว่าพอต่างชาติเขาเดินทางมาท่องเที่ยว
เขาก็อยากจะซื้ออะไรติดไม้ติดมือที่ดูเป็นไทยๆกลับบ้านไปด้วย ค่ะ